คุณผู้ชมไปที่จังหวัดกาญจนบุรีกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้ในโลกออนไลน์เขาแชร์คลิปเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีกรณีพ่อค้าขายไข่ไก่
ปะทะคารมแล้วก็วางมวยกับเจ้าหน้าที่เทศกิจ
คือตอนนี้คลิปมันออกมาสองคลิป
คลิปแรกหลังจากที่ออกมาแล้วเนี่ยนะคะชาวเน็ตเขาก็เฮลาโลค่ะ

ถูกต้องพอคลิปที่สองออกมา
ค่ะเจ้าหน้าที่คือเขาก็เอาคลิปเนี่ยออกมาคือตอบโต้นะคะ
ว่าชาวเน็ตก่อนที่คุณจะวิพากษ์วิจารณ์
คุณดูเรื่องให้จบรู้ต้นสายปลายเหตุแล้วค่อยวิพากษ์วิจารณ์
ทีนี้ชาวเน็ตก็เฮลาโลไปเข้าข้างเจ้าหน้าที่เทศกิจกันนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปแรกแล้วเดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังค่ะ
นี่คือคลิปแรกค่ะคุณผู้ชม
ช่วยตอบคำถามเราหน่อยคุณผู้ชมเห็นคลิปแรกอย่างนี้

คือเจ้าหน้าที่เยอะไงคุณแล้วเหมือนพ่อค้าโดนรุมอะ
ไม่มีคนช่วยอะใช่ไหมคะ
ดูพ่อค้าน่าสงสารไปเลยอะ
นี่ค่ะพ่อค้าก็คือคนที่ใส่ผ้ากันเปื้อนเนี่ยนะคะลาย
คือคนที่เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์
เอาคลิปนี้โพสต์ปุ๊บขึ้นแคปชั่นปั๊บบอกว่า
เทศกิจเมืองกาลโคตรดุเลยนายกลงมาดูการทำงานบ้างนะ
ชาวบ้านตาดำทำมาหากินกันมาสามสิบปีแล้ว
จะไม่ให้พวกชาวบ้านขายกลางวันสุนัขไม่มีเดินสักตัว
พอคลิปนี้ออกมานะคะแน่นอนว่าเราเองเนี่ยในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งนะ
แล้วก็เป็นหนึ่งในชาวเน็ตเนี่ยเราเห็นคลิปนี้พูดตรงนะ
เราก็เห็นใจพ่อค้าขายไข่ไก่ใช่ไหมคะ
แต่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมค่ะเรื่องมันไม่จบแค่นั้นค่ะ
ต่อมาไม่นานนะคะคนที่ใส่เสื้อสีแดงในคลิปเมื่อสักครู่
คาดว่าก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจเอาคลิปนี้มาโพสต์ค่ะ
คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปต้นเรื่องนะคะ
โพสต์คลิปนี้พร้อมกับแคปชั่นเตือนสติกองเชียร์ของฝั่งคนขายไข่ไก่นะคะ
บอกว่ามองแต่คลิปปลายทางแล้ววิจารณ์แบบไร้สติ

เนี่ยคลิปนี้คุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวเราดูพร้อมกันนะ

คือผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยคาดว่า
ก็พยายามที่จะไปพูดกับพ่อค้าที่ใส่ผ้ากันเปื้อนเนี่ยนะคะ
บอกว่าเนี่ยคุณขายเนี่ย
หนึ่งมันเกินเวลาที่กำหนดไว้
สองตั้งแผงมันล้นออกมาทางเท้านะคะ

เขาก็ไปตักไปเตือนพยายามชี้แจงแบบนี้นะคะ
สักพักค่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เห็นแล้วใช่ไหมคะ

ขายไข่ไก่ค่ะกระโดดขึ้นมาเลยนะคะ
มาทำร้ายร่างกายผู้ชายเสื้อแดงวงกลมสีแดงเนี่ยนะคะ
พอคลิปนี้ซึ่งเป็นคลิปที่สองที่ถูกโพสต์ออกมา

ชาวเน็ตค่ะกระแสกระแสตีกลับนะคะ
ตำหนิพ่อค้าขายไข่ไก่ส่วนใหญ่บอกว่า
นอกจากจะไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบแล้ว
ยังใช้กำลังทำร้ายเจ้าหน้าที่อีกด้วย
ความคืบหน้าเราก็พยายามที่จะไปทวงถามกันให้

ล่าสุดค่ะนางจีรนันกีทอง
หัวหน้าสำนักประหลัดเทศบาลเมืองกาญจนบุรีบอกว่า
ก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ที่สพเมืองกาญจนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามนะคะ
พยายามเรียกทั้งสองฝ่ายมา เจรจาไกล่เกลี่ยอันนี้คือส้มตำ ไข่นะ
สุดท้ายอวสารค่ะคุณผู้ชม
ทุกอย่างสามารถตกลงกันได้จบลงด้วยดีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการทะเลาวิวาสแบบธรรมดานะคะ

จับไม้จับมือยิ้มซึ่งกันและกันจบค่ะ
พร้อมยืนยันด้วยนะคะว่าทางเทศกิจเนี่ย
ไม่มีการรุมทำร้ายพ่อค้าขายไข่ไก่ตามที่ถูกกล่าวหา
แต่เกิดจากการตักเตือนพ่อค้าขายไข่
ขายนอกเวลาตั้งแผงล้ำออกมาจากแนวกำหนด

เหตุก็มีเท่านี้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ
แต่สิ่งที่เราได้จากคลิปนี้
ได้จากการดูคลิปแล้วได้จากการที่เราไปวิพากษ์วิจารณ์

ทางฝั่งเทศกิจกาญจนบุรีเขาฝากนะฮะ
บอกว่าฝากเตือนโลกโซเชียลบอกว่าการจะเผยแพร่
หรือแชร์ข้อมูลใดก็ตาม
ก็ขอให้ข้อมูลคือเป็นจริงซะก่อน

พอไม่ใช่ว่าจะเห็นอะไรก็เอาไปแชร์เอาไปโพสต์เลยนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ตรองไม่คิดวิเคราะห์แยกแยะ
ไม่หาเหตุผลไม่หาข้อเท็จจริงมาก่อน
สุดท้ายแล้วบางทีมันก็เป็นดาบสองคมนะคะ
เพราะว่าภาพหนึ่งภาพหรือว่าคลิปหนึ่งคลิปเนี่ย
มันแปลได้ล้านความหมายหมื่นความหมายแสนความหมาย
เพราะฉะนั้นเราเองดูข่าวดูคลิปต้องมีสติก่อนสตาร์ทนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคลิปบางคลิปมันมาแค่ส่วนเดียวไง
ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจริงมันเป็นยังไงนะคะ